มะเขือเทศอบแห้งนี่เป็นอาหารที่มีประโยชน์ค่อนข้างมากนะคะ
เนื่องจากว่ารสของมะเขือเทศอบแห้งเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีรสหวานกว่า
แล้วความเปรี้ยวหรือรสชาติที่เด็กๆไม่ชอบเนี่ยจะมีน้อยกว่านะคะ

การที่มันเป็นผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองจะมีข้อดีก็คือว่า

ผลิตภัณฑ์จากพืชทุกอย่างจะไม่มีคอเลสเตอรอล
เหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะควบคุมระดับไขมันในเลือด
หรือว่ามีโรคไขมันในเลือดผิดปกติอยู่

ออกปุ๊บเนี่ยมันจะไปกระตุ้นไขมันตรงนี้ด้วย

ครับสนใจมากเลยค่ะ

ทุกวันศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกา ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง